ท่านผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อยที่นครนายกนะครับ
เมื่อคืนนี้เนี่ยมีคุณป้า

ทีนี้สามีเนี่ยบอกโอ้โหไม่รู้เรื่องเลยนะ
ช่วงนั้นออกไปตัดต้นบอนจะเอามาแกงกิน
กลับเข้าบ้านมาเนี่ยเมียตายแล้ว
ทีนี้มันต้องไล่ตรวจสอบกันแล้วครับ

เป็นบ้านพักในพื้นที่ตำบลดงละคร

ผู้ที่เสียชีวิตคือนางอุบลโพทอง

ในห้องโถงของบ้านสภาพมีบาดแผลที่ศีรษะนะครับ
หน้าขวาบวมปูดมีรอยช้ำที่หัวไหล่แล้วก็เลือดไหลออกจมูกด้วย
แล้วถูกคลุมเอาไว้ด้วยผ้าห่ม ส่วนโซฟาที่อยู่ข้างข้างศพเนี่ย
มีรอยคราบเลือดเปื้อนอยู่ด้วยนะครับ ไปตรวจสอบบริเวณบ้านที่ข้างบ้าน
ไปเจอเศษขวดเหล้าขาวแตกอยู่ แล้วก็มีโทรศัพท์มือถือของสามีผู้ตาย
ถูกทิ้งเอาไว้ในฝาชี มีการโทรออกด้วยนะฮะ นี่ฮะ ฝาชีที่มีขวดน้ำนะครับ
ที่โทรออกเนี่ยคือหมายเลขหนึ่งหกหกเก้า ตำรวจก็นำตัวสามีของผู้ตาย
ก็คือนายสมบูรณ์ศรีสมบูรณ์อายุหกสิบหกปี เสือขาวนี่ฮะลุงสมบูรณ์
ตำรวจก็เลยพาตัวไปสอบปากคำที่โรงพักก่อนสพดงละคร
ลุงสมบูรณ์แกให้การค่อนข้างวกวนนะฮะตอนที่อยู่ที่บ้านเนี่ยฮะ
คือแต่ละครั้งที่ถามไปนี่ตอบไม่เหมือนกันนะครับ
แกอ้างว่าแกอยู่กับเมียเนี่ยเกือบทั้งวันเมื่อวานนี้
ตอนนั้นเนี่ย ภรรยาก็คือป้าอุบลเนี่ยนอนดูทีวีอยู่
แกก็ออกจากบ้านเพื่อไปหาต้นบอนแถวโรงดองผลไม้ใกล้บ้าน
จะเอามาแกงกินกลับมาถึงบ้าน
เห็นเมียนอนอยู่ที่พื้นซึ่งปกติแกบอกเอ๊ะ
เมียแกก็ไม่นอนที่พื้นบ้านนะ พอเข้าไปดู
เห็นเลือดออกปากออกจมูกเข้าไปเขย่าตัวเรียกนะ
เรียกแม่แม่แม่แล้วก็แจ้ง๑๖
โทรไปหนึ่งหกหกเก้าโทรไม่ติด
เลยโทรบอกลูกบอกหลานก็โทรไม่ติดอีก
ก็เลยวางโทรศัพท์ทิ้งเอาไว้แล้วออกไปเรียกน้องภรรยา
ก็คือน้องเมียเนี่ยฮะให้มาดู ลุงสมบูรณ์แกยอมรับว่า
เมื่อวานนี้ป้าอุบลเนี่ยดื่มเหล้านะดื่มเหล้าเป็นประจำ
ส่วนตัวลุงเนี่ยดื่มนิดหน่อยแต่ไม่เคยทะเลาะกันนะ
โดยแกกับเมียเนี่ยอยู่กินกันมาสิบกว่าปีแล้ว
ต่างฝ่ายต่างมีลูกกันมาแล้ว
ส่วนเรื่องขวดที่แตกอยู่แถวข้างบ้าน
ไม่รู้ว่าแตกตอนไหนแตกตั้งแต่เมื่อไหร่
เพราะว่าก่อนที่แกจะออกไปตัดต้นบอนเนี่ย
แกก็ไม่เห็นนะขวดแตกขวดนี้
เห็นยายนอนนอนเสียชีวิตเหรอครับ อืม ใช่ครับ ก็เรียกน้องไปเรียกญาติกันนะ แล้ว

แล้วก็เลยเดินไปเรียกเรียกน้องสาว

คุณลุงบอกว่าเมื่อวานเนี่ยครับตอนเย็นเนี่ย
ครับ ลุงอยู่กับคุณยาย

ครับแล้วบอลครับ อ่า ใช่ครับ งั้น

แล้วคุณลุงมาเจอคุณยายสรุปคุณลุงได้

ไปตัดบอลก่อน แล้วเข้ามานอน

ไปนอนก่อนครับตื่นแล้วก็ไปตัดบอลครับ

ไปตัดบอลก่อนเอ้ยนอนต่อนอนก่อน

ผู้สื่อข่าวนะกับเจ้าหน้าที่ก็ตอบ

ลงพื้นที่ไปตามความคืบหน้าเหตุการณ์นี้นะครับ

คุณแซคไปได้หลักฐานภาพจากกล้องวงจรปิดร้าน
หน้าปากซอยเมื่อวานนี้ ตอนเช้านะฮะแปดนาฬิกาสี่สิบสามนาทีลุงสมบูรณ์
ขี่จักรยานยนต์มา ใส่เสื้อสีขาวกางเกงขาสั้นมาซื้อเหล้านะฮะ
แล้วก็เป็นปกตินะฮะที่ร้านค้าบอกนี่เห็นไหม ปกติแล้วเวลาแกมาซื้อ
เหล้าเนี่ยเปิดแล้วก็กระดกเลยนี่ฮะ หนึ่งแก้วก่อนเลย แล้วถึงค่อย
เอาไปดื่มต่อที่อื่นแปดนาฬิกาสี่สิบสามนาทีนะจากนั้นสิบนาฬิกาสี่สิบนาที
ลุงสมบูรณ์กลับมาอีกรอบนึง คราวนี้ใส่หมวกมานะฮะนี่ครับ แม่ดู
เซมาแล้วนะ แล้วก็เปลี่ยนจากกางเกงขาสั้นเป็นกางเกงขายาวมา
ซื้อเหล้าเพิ่มอีกหนึ่งขวดแต่บอกทางร้านเนี่ยบอกขอติดไว้
ก่อนห้าบาทนะ แล้วเดี๋ยวจะเอามาให้ แล้วก่อนจะไปก็ขอขนุนไป ค่ะ
กินอีก อืมนี่ภาพจากกล้องโอ้โหแต่เดินแกเริ่มโยกแล้วนะแกเริ่ม
โยกแล้วนะ ขวดแรกมาตั้งแต่แปดโมงสี่สิบสาม ทรงตัวไม่อยู่แล้วค่ะ
สิบโมงสี่สิบมาเอาอีกขวดนึง ภาพวงจรปิดหน้าร้านนะครับ สิบโมงสี่
เมื่อวานนี้ ซื้อเหล้าเสร็จเห็นลุงสมบูรณ์แกนี่มาขี่
จักรยานยนต์ออกไป เอาเหล้าไปนั่งกินอีกร้านหนึ่ง อ่า มีเมาแล้ว ค่ะ
ขี่นะลุงนะ ผิดด้วยประการทั้งปวงเลยนะคะเนี่ย หมวกกันน็อกไม่
เนี่ย ภาพวงจรปิดมันค่อนข้างขัดแย้งกับคำให้การของลุง
สมบูรณ์นะครับจำได้ไหมแกบอกแกอยู่กับเมียทั้งวันอะค่ะ
อยู่กับป้าอุบลทั้งวัน หรืออันนี้จะอาจจะไม่นับ
แค่ขี่รถออกมาซื้อซื้อเหล้าอะ แต่เขาบอกไปนั่งดื่มอยู่ร้านค้า แป๊บนึงอย่างเงี้ยเหรอคะ
คุณแซคก็ ลงพื้นที่ไปแกะรอยเรื่องนี้นะครับ
วันนี้ตำรวจเรียกสอบญาติของผู้ตายแล้วก็พยานแวดล้อมทั้งหมด
ทุกคนยืนยันว่าช่วงเวลาเกิดเหตุ ไม่มีใครที่อยู่กับป้าสมบูรณ์เลย
หลังตำรวจเค้นสอบอย่างหนักลุงสมบูรณ์ก็มีท่าทีแบบเคร่งเครียดขึ้นนะครับ
แล้วกลับคำให้การฮะว่าบอกตอนสี่ห้าโมงเย็นเมื่อวานนี้
ไม่ได้ออกจากบ้านไปเอาบอลที่ว่าจะเอามาแกงกิน
ไม่ได้ออกไปซื้อของด้วย นอนอยู่ในห้อง
แล้วป้าสมบูรณ์เนี่ยนอนอยู่ตรงโซฟา จากนั้นลุงก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เปลี่ยนคำให้การอีกแล้ว ล่าสุดช่วงเย็นที่ผ่านมาตำรวจบอกเอาไม่เป็นไร
ขออนุมัติศาลออกหมายจับนายสมบูรณ์ไว้ก่อนในข้อหาทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิต
ถามว่าใช้หลักฐานแบบไหนอย่างไรตำรวจบอกว่าเป็นหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์นะครับ
โดยเฉพาะผลการชนะสูตรศพของป้าสมบูรณ์ ที่ระบุว่าที่บริเวณศีรษะของผู้ตาย
ได้รับการบาดเจ็บจากของแข็งไม่มีคมถูกตีเข้าไปจนเสียชีวิต
แล้วก็มีพยานแวดล้อมยืนยันเวลาช่วงเกิดเหตุนะครับ
ที่ไม่มีใครที่อยู่กับป้าสมบูรณ์ป้าอุบลเลย
ยกเว้นลุงสมบูรณ์ที่เป็นสามีคนเดียว
จากนั้นตำรวจก็พานายสมบูรณ์ไปชี้จุดที่เกิดเหตุ
แต่ว่าเขายังยืนยันนะฮะ
ปฏิเสธว่าไม่ได้กระทำ
ไม่ขอยอมรับข้อกล่าวหา
ยืนยันว่าไม่ได้ทำร้ายเมียเสียชีวิต
เพราะตอนนั้นนอนหลับอยู่ในห้อง

ถามว่าแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นกับป้าอุบลแก
ลุงสมบูรณแกบอกสงสัยจะล้มเองหรือเปล่า

เพราะว่านอนอยู่บนโซฟาที่เห็น
แล้วอยู่ดีเนี่ยนี่ไปนอนเสียชีวิตอยู่บนพื้น
ทีนี้มันมีญาติของป้าอุบลนะฮะ

แกไปพูดขู่เอาไว้บอกจะฆ่ากันยกโคตรเนี่ย

ไม่ได้ยินเสียงอะไร ไม่ได้ยินเลยเหรอ ไม่ไม่ได้ยิน ตอนนี้ยังให้การ ยอมรับไหมครับไหมครับ ไม่ครับผม ครับไม่ได้ฆ่าครับ ผมผมก็ไม่ทราบทราบสาเหตุครับ ยืนยันว่าไม่ได้ฆ่าเมีย แล้วเขาตายได้ไง
เพราะว่าผมนอนตื่นขึ้นมาออกมาก็เห็นเขานอนอยู่ แต่ต้องมีคนทำให้เขาตายใช่ไหมครับลุง

ได้ยินเสียง ได้ยินเสียงไหมฮะ ไม่ได้ยินเลยเหรอ ไม่ได้ยินเสียงอะไร ไม่ไม่ได้ยินครับเพราะว่าผมนอนอยู่ในนั้นมันเป็นตู้กระจกครับเป็นกระจก ลุงยืนยันนะว่าไม่ได้มีส่วน
ครับไม่ไม่มีส่วนแต่ทุกคนเขาบอกว่าลุงเป็นคนทำ

แต่ผมบริสุทธิ์ใจว่าผมไม่ได้ทำ

ลุงสงสัยยังไงบ้าง หรือว่าคิดว่าเป็นการตายยังไง

ผมคิดว่าเพราะว่าเขาล้มบ่อย

ก่อนหน้านี้มีคนบอกว่าลุงเคยทำร้ายภรรยาตัวเองด้วยใช่ไหมครับ

มีทะเลาะกันนิดหน่อยแค่

แต่เมื่อวานลุงยอมรับไหมว่าลุงเมาเมื่อวานเมาไหม ก็เมานิดหน่อยครับ

เป็นไปได้ไหมว่าลุงเมาแล้วลุงทำโดยไม่รู้ตัวครับ

สู้ข้อกล่าวหาไปตามกระบวนการกันนะครับ

ภาพนี้สองขวดนะที่ไปซื้อ

เอาต้นบอนแถวโรงดองผลไม้ใกล้บ้าน
ก่อนจะมากลับคำให้การบอกว่าอ๋อนอนหลับอยู่ในห้องเนี่ยนะฮะ
วันนี้คุณแซคนัทวินก็เลยไปที่โรงดองผลไม้
ใกล้กับบ้านของผู้ตายนะครับแล้วก็ผู้ต้องหานะฮะ

ได้เจอกับเจ้าของโรงดองผลไม้นะครับ
บอกว่าเมื่อวานนี้ตอนเก้าโมงเช้า
นายสมบูรณ์เนี่ยขี่รถจักรยานยนต์มาที่หน้าโรงดองผลไม้
ตอนนั้นก็เมามาแล้วมาขอบุหรี่สูบ
จากนั้นก็จะเอาไฟแชค แล้วก็บุหรี่เนี่ยมารนที่คางอีกนะฮะ
ที่ค้างของเจ้าของโรงดองผลไม้อะ

แล้วนายสมบูรณ์ยังกำหมัดอีกตอนนั้นน่ะเมามาเลย
ก็เลยเดินหนีไปเลยนะฮะเพราะไม่อยากยุ่งด้วยไม่อยากสนใจ
แล้วตัวของนายสมบูรณ์เองก็มีพฤติกรรมชอบลวนลามคนแก่ในหมู่บ้านด้วย
อันนี้เจ้าของโรงดองผลไม้เขาบอกอย่างนี้นะ
ส่วนที่นายสมบูรณ์บอกว่าสี่ห้าโมงเย็นเมื่อวานนี้เนี่ย
มาเก็บบอนแถวโรงดองผลไม้ ยืนยันว่าไม่ได้มานะฮะ
ถ้าจะมาเนี่ยคือก่อนวันเกิดเหตุหนึ่งวัน
ส่วนเพื่อนบ้านของผู้ตายนะครับบอกว่าเมื่อวานนี้
นายสมบูรณ์เนี่ยขี่รถไปที่โรงดองผลไม้ แล้วไปทะเลาะกับเขา
ก่อนจะกลับมาที่บ้านตัวเอง จากนั้นสี่ห้าโมงเย็น
มาขอยืมไฟแชคที่บ้านเพื่อนบ้าน แล้วยังมาด่า แฟนของเพื่อนบ้านเขาอีกนะ
ก่อนจะเดินกลับเข้าบ้านตัวเองไปแล้วไม่ออกไปไหนอีกเลย
ออกมาอีกทีนึงก็คือมาบอกเพื่อนบ้าน บอก เมียตาย
เจอศพเมียอยู่ที่กลางบ้าน นี่ฮะ ส่วนศพของป้าอุบลนะครับ ค่ะ
ทุกผู้ชมครับ ลูกสาวบอกว่าแม่คบหากับนายสมบูรณ์ได้แปดปี
ซึ่งนายสมบูรณ์เนี่ยขี้เมา เมาแล้วก็ชอบทำลายข้าวของ
นะฮะ อันนี้ที่ลูกสาวของผู้ตายบอกนะครับ แล้วก็ทำร้ายร่างกายแม่ด้วย
จนยังบอกแม่เลยว่าถ้าเกิดยังไงก็แยกย้ายกันเถอะนะ
เวลาเมาแล้วถูกทำร้ายแบบนี้เนี่ยแต่สุดท้ายเขาก็อยู่กันมาตลอด
ลูกสาวของป้าอุบลคิดว่าเรื่องที่เกิดขึ้น
นายสมบูรณ์น่าจะไปมีเรื่องที่โรงดองผลไม้มา
พอกลับมาที่บ้านแล้วแม่อาจจะห้ามแล้วคงไม่พอใจแม่
เลยบันดาลโทษะทำร้ายแม่จนแม่เสียชีวิต เขาให้การสับสนเลยแหละแล้วเขาก็วนกระวายอะ แล้วเขาอะต้องเป็นคนเดียวที่อยู่กับแม่พี่และเป็นคนทำ
วันที่เกิดเหตุแม่พี่ไม่ดื่มเวลาแม่พี่ไม่ดื่มแม่พี่ก็จะ ไม่ไม่พูดแล้วก็แบบไม่ต่อสู้ด้วย
ก็จะแบบดักแล้วคงอาจจะแบบมายุ่งอะไรด้วย
กูจะไปแล้วเวลาที่เขาทะเลาะคนอื่น
แล้วเขาทำอะไรคนอื่นไม่ได้เนี่ยเขาจะมาลงกับแม่พี่
น้องชายของผู้ตายบอกว่านายสมบูรณ์เวลาเมาชอบทำร้ายพี่สาวนะครับ
แต่พอไปถามเนี่ย เวลาที่พี่สาวถูกทำร้ายแล้วเห็นร่องรอยเนี่ย
พี่สาวมักอ้างว่าอ๋อเดินจะไปห้องน้ำแล้วก็ล้ม
ส่วนเรื่องการทะเลาะกันได้ยินจนเป็นเรื่องปกตินะฮะ
แล้วก่อนจะเกิดเหตุนายสมบูรณ์ยังเคยมาขู่คนในครอบครัว
บอกว่าจะฆ่ายกโคตรเลย
ผมแตก เขาขู่ว่าจะฆ่ายกโคตรเลยครับ

คือว่าเขาไม่ค่อยชอบพี่น้องของผู้ตายครับของเมีย
ก่อนเกิดเหตุมันมีอะไรเป็นพิรุษว่าเขาเป็นคนลงมือก่อเหตุฆ่าพี่สาวเราได้ไหมครับ
ก็มีอาการแบบเขาเมาแล้วแบบฟิลขาดอะไรอย่างนี้

ผมว่าโตเถียงกันในครอบครัวเขาสองคน

แต่มีแต่เสียงเขาแต่ผมจับใจความไม่ได้

รู้ว่าด่าแต่เป็นด่าเสียงของนายสมบูรณ์คนเดียว
ของผู้ตายไม่ดังไม่ดังไม่ได้ยินเลยครับ
กลัวความปลอดภัยญาติพี่น้องนะครับ
ก็มีมั่งครับเพราะเขาเคยขู่ไว้อย่างนี้ครับ
พรุ่งนี้ตำรวจจะนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดนครนายกนะฮะ

แต่ว่าเขายังยืนยันว่าเขาไม่ได้ทำนะฮะ

แล้วก็เลยเหมือนกับว่าสติมันขาดไปเลยถูกไหมคะ